สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

สด ใหม่

ก็ช่วงนี้ก็ค่อยเบียดมาเรื่อย

ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติค่ะ

ไลน์มาคุยกับเรากันได้นะคะวันนี้อืม

เราอาศัยดูบ่อยมากเลยนะเวลาที่แบบไม่มีทีวี

มีรีลันด้วยตอนนี้เที่ยงคืน
ถูกต้องนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่โทรตามนะครับ

เสร็จแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวจัดรายการเสร็จแล้วมากินข้าวที่บ้านเนาะ

เมางี้ เมาแม่ตัวเองดีดี

ดูข่าวหน้าหนึ่งนี้นะคะที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ก็ได้อันเชิญพระบรมชายาลักษณ์ของรัชกาลที่สิบ
ประดับหน้าตึกไทยคู่ฟ้าแล้ว

ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะอันเชิญพระบรมชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ขึ้นปฏิสถานที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ

เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เองนะคะ
ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้น
อันเชิญพระบรมชายลักษณ์ของราชการที่สิบ
ประดิษฐานหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ในขณะที่พระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าที่เคยประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ

วันนี้เราก็มีเรื่องที่ประทับใจของในหลวงราชการที่เก้า
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเดิมเลยนะคะ
วันนี้ชื่อตอนว่าน้ำลดหรือยัง
จากคุณถาวรชนะภัยค่ะได้เขียนบทความเรื่องในหลวงกับประชาชน
ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ
โดยมีเนื้อความว่าหลายปีมาแล้วเมื่อครั้งน้ำท่วมภาคใต้
อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบหนักที่สุด
เป็นช่วงเวลาที่การสื่อสารแห่งประเทศไทย
ใช่ ตั้งแต่สมัยหนูเพิ่งเกิดเลยอะพี่ โอเค อันเดียวกับ อันเดียวกับโทรเลขป่ะครับพี่ หนูหนูต้องไม่ได้ใช้ ไม่ครับ โทรพิมพ์ โทรพิมพ์

จะพิมพ์อัตโนมัติเร็วกว่าโทรเลขตอนนั้นทันสมัยมาก โอเค พี่เหมียวทัน อันนี้หนูไม่ทันจริง
ก็มีการนำเครื่องโทรพิมพ์มาติดตั้งที่ห้องทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชใหม่ๆเลย

ข้าราชสำนักท่านหนึ่งก็กรุณาเล่าให้ฟังค่ะว่า
แม้จะดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็ยังไม่เสด็จขึ้นห้องพระบรรทม แต่ทรงคอยติดตามข่าวเรื่องอุทกภัยที่หาดใหญ่อยู่อย่างใกล้ชิด
ด้วยทรงห่วงใยราษฎร จึงทรงส่งคำถามผ่านเครื่องโทรพิมพ์ด้วยพระองค์เอง ครับ
ถามไปทางหาดใหญ่ว่า น้ำลดหรือยัง อ่า
โดยที่ไม่ทราบว่าผู้ส่งคำถามมานั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เจ้าหน้าที่ที่นั่นไม่ทราบเจ้าหน้าที่ไม่รู้เลยค่ะ
คำตอบที่มีผ่านมาทางเครื่องโทรพิมพ์เมื่อเวลาประมาณตีสองตีสามนะคะ

แต่แต่แต่ตอนท้ายของคำตอบนั้นก็ไม่ลืมที่จะตอบคำถามที่ท่านทรงถาม
ตอบว่าน้ำลดแล้ว
จินตนาการไปถึงว่าเมื่อคนที่ตอบแบบนี้ทราบว่าใครถามมาคงจะแบบร่วงไปกองอยู่ที่พื้น

ผมจะถามว่าคนที่ตอบแบบนี้ยังอยู่หรือเปล่า

แต่จริงต้องบอกว่าโอ้โหท่านทรงงานตีสองตีสาม
ดูสิว่าท่านยังทรงห่วงใยประชาชนอยู่

วันนี้มันมีประเด็นต่อมาก็คือสั่งสอบเส้นทางการเงินของหนุ่มบอลเลย

เขาเรียกว่าขุดถอนรากถอนโคน
กระทืบตัวเองก็ไม่ได้กระทืบด้วยนะ
แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่ได้ห้าม
ตอนนี้ลื้อบาร์แล้ว นี่เลยรับโชค ปุ๊บปั๊บรับโชค

สั่งสอบเส้นทางการเงินของบอลกฤษณะครับ
ผู้ต้องหาสั่งการรุมยำลูกชายนายพล

พลตำรวจตรีครับภูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์นะครับผม
เรียกประชุมพนักงานสอบสวนคดีดังกล่าวนะครับ

สั่งการให้ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินของในบอลกิจสนะแล้ว

แต่หากตำรวจมีข้อสงสัยมีพยานเพิ่มเติมว่า

ก็สามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาได้นั่นเองนะฮะ แล้ว ก็ขณะนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพ โอ้ ย

แล้วกว่า ยี่สิบ ปากนะครับ รวมถึงพยานดาราอีก สอง ปากก็คือคุณอุ้มกับคุณหมากปริน ส่วนเพื่อนดาราอีก สิบเอ็ด คนอยู่ในระหว่างเรียกมาสอบสวน โอ้โฮค่ะ
นะครับหากไม่มาเนี่ยจะออกหมายเรียกครั้งที่สองถ้าไม่มาอีกก็จะมีความผิดฐานขัดหมายเรียกเจ้าหน้าที่พนักงาน นะครับ เอาเข้าไป
ส่วนกรณีผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนั้นเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการข่มขู่พยานแต่อย่างใด
แต่ตำรวจเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ

ถูกต้องครับคือปล่อยประกันตัวไปแล้วแต่

เพราะว่าห้ามออกนอกประเทศห้ามข่มขู่พยาน

ตัวแทนเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดเชียงใหม่

รู้เท่าทันแอลกอฮอลภาคเหนือตอนบนนะครับ
เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่นะครับ
ร่วมกันยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ส่งไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสช.
เรียกร้องให้ใช้มาตราสี่สิบสี่ครับ
จัดระเบียบโซนนิ่งสถานบริการ

โอ ย รอบสถานศึก๊ ษา ในจังหวัดเชียงใหม่
และรอบวัดในเชียงใหม่ด้วยนะครับ

ถูกต้องฮะตอนนี้เป็นลูกโซ่ ล้มล้มล้มกันไป

พลตำรวจตรีภูมิทรัพย์เนี่ยประเสริฐศักดิ์ได้สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เชิญเจ้าของสถานที่ประกอบการร้านอาหารร้านเหล้านะครับ
อันนี้ของทางเชียงใหม่ เชียงใหม่ ของทางเชียงใหม่
คือใครที่เปิดร้านเหล้าใครที่เปิดร้านอาหารต้องมาเข้ามาประชุม
เพื่อทราบนโยบายในการบังคับใช้กฎหมาย
ห้ามเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดคือเที่ยงคืน

ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเข้าไปใช้บริการนั่น

กฎหมายเก่าแต่ว่าบางทีอาจจะไม่เข้มงวด ที่เราใช้มาตั้งนานแล้ว
และล่าสุดขณะนี้ทางด้านของตลาดมารินพาซ่านะฮะ
ได้จ้างรถเคนขนาดใหญ่มาลื้อถอนหลังคาร้านมาลินสกาย
สถานที่เกิดเหตุให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิม
ตามคำสั่งของเทศบาลตำบลช้างเผือกอำเภอเมือง

ถูกต้อง โอ้โหคือ ทีเดียวนี่คือหมดเลย

แล้วเดี๋ยวนี้เนอะเวลาจะทำอะไรทีนึง
นี่คือจากการที่หมั่นหน้ากันประมาณหนึ่ง มีความกึ่มจากเครื่องดื่มเล็ก ถูกต้อง
มันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่นะฮะ เดี๋ยวนี้

ผมว่าก็ ก็อย่างน้อยๆมันต้องควรแก้มาตั้งนานแล้วหรือเปล่า จะวูบเดียวสิ
นะครับผมนะฮะ สิ่งที่ถูกต้องมันจะได้ถูกต้องนะฮะตามหลักกฎหมายนั่นเอง เออคือ
ไม่ต้องกินหรอกเหล้าเล่าตอนเรียนเชื่อพี่ไม่ดี ทำลายสมอง
จริงมันทำลายเซลล์สมองที่เผื่อวิทยาศาสตร์มันทำลายไปเรื่อยตอนหนุ่มสาว
ยังไม่รู้แก่ไปแล้วจำอะไรไม่ได้เธอชื่ออะไร
เอานี่ไงเอาอีกแล้วยืมเพิ่งยืมตังค์ไปด้วยเนี่ย นั่นไง
ลำบากตรงนี้นะครับผมติดเหล้ามันไม่ดีนะฮะมาติดพี่ดีกว่า
กินข้าว จริงรถเมย์มาติดพี่ดีกว่าเลี้ยงข้าวฟรีที่บ้านมีไวไฟ
เอาแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมรถนั่งมีอะไรอย่างงี้ ใช่ได้ยิน Wi-Fi มาตาโตเลยไม่ต้อง
ไวไฟหลุดบ่อยหรือเปล่าคะ ไม่หลุดเลยค่ะ แล้วก็ฟรี Wi-Fi ด้วย
หารออกจากกองถ่าย อะไรคะ อะไรนะ ดีเซซ
เซา เซาๆนะ ใช่เข้าได้เลยไม่ต้องถอดรองเท้าด้วย
ค่า Wi-Fi พี่อะสบายโด นะครับ ฉันอ่านข่าวต่อไปไม่ได้ที่อยากคุยเรื่องนี้
อยากรู้เรื่องนี้มากกว่า ฉันอยากดีเซเซาๆอ้าวเรื่องน้ำท่วมภาคใต้ค่ะ
ยังมีจังหวัดที่เป็นปัญหาอยู่นะฮะยังไม่หายคือยังเป็นวิกฤตอยู่
แล้วก็ที่พัทธลุงนะคะประกาศเขตเป็นพื้นที่ภัยพิบัติทั้งจังหวัดทุกอำเภอแล้วด้วย

แต่ว่ามีบางอำเภอนั้นเริ่มคลี่คลายนะคะแต่เฉลี่ยแล้วทุกจังหวัดทุกอำเภอเนี่ยก็คือยังหนักอยู่ค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลสาบสงขาห้าอำเภอเนี่ยนะคะก็ยังน่าเป็นห่วง
เนื่องจากระดับน้ำในทะเลสาบหนุนเข้ามาซ้ำอีกจากจากฝนที่มาจากเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยนะคะ
และชาวบ้านก็เดือดร้อนอย่างหนักแต่ว่าที่จังหวัดสตูนนั้นมีคณะสงฆ์นำถุงยางชีพมาช่วยแจก
โอ้สาธุพระคุณเจ้า มาช่วย
อันนี้รถเล็กก็เดี้ยงนะฮะ รถยกเว้นรถกระบะที่ยกสูงที่ลุยได้
รถเล็กนี่เข้าไม่ได้เลยนะฮะห้าสิบ ห้าสิบเซนเนี่ยสูงนะฮะ แล้วก็ที่สะพานวัดใหม่ข้ามน้ำตาปีเกิดปัญหาสะพานทรุดมาแล้วก่อนหน้านี้สองปีมาแล้ว ครับ
ตอนนี้ตอม่อซุดไปอีกเพราะน้ำนี่แหละค่ะชาวบ้านก็หวาดผวาว่าจะถล่มและจะใช้ไม่ได้เพราะว่าก็เป็นที่สัญจรหลักของของของทางช่วงนั้นเนี่ยนะฮะ
สุราธานีน้ำท่วมหลายพื้นที่นั้นเริ่มคลี่คลายนะคะที่สุราชโอเคขึ้น
เหลือแต่ที่รุ่มต่ำบริเวณพุนพินกาญจนดิตแล้วก็พระแสงแล้วก็ชายาโอ้ย

ชุมพรฝนตกหนักสามสิบวัน
ชุมพรนี่ลมมาก็โดนเพราะว่าเป็นที่รับพายุเลยนะคะ
แล้วน้ำจากเทือกเขาที่เป็นจากฝั่งพม่าก็ไหลลงมาอีก

น้ำท่วมสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะคะเป็นระยะทางยาว
ทำให้ร้านและโรงเรียนต้องประกาศปิดการสอนร้านค้าก็ปิดด้วย
ภาพที่เห็นนี่เป็นช่วงที่ตื้นตรงลึกนักข่าวไป
แล้วต้องรีบกลับมาน้ำเชี่ยวด้วยน้ำเชี่ยวด้วย
ตอนนี้นะคะทางกองบัญชาการกองทัพบกนั้นก็บอกว่า
แนวโน้มว่าสถานการณ์ของภาคใต้เนี่ยก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไปอีกสักระยะนะคะ
นี่เป็นช่วงที่น้ำท่วมภาคใต้จริงทุกปีจะเป็นอย่างนี้
แต่ปีนี้ หนักหนักหนัก ใช่เขาจะท่วมปลายปีค่ะ สลับกับทางภาคกลาง มรสุมจะเข้ามาช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทย แต่ปีนี้หนักนะ เขาท่วมทุกปี เหรอฮะ อ๋อ
คือคนทางใต้นี่ก็ต้องรับมือน้ำแบบนี้เป็นเรื่องปกติ

แต่ปีนี้มันมาทั้งจากภูเขาแล้วปรากฏน้ำทะเลหนุนมันก็เลยไม่ไปไหนปกติเนี่ย

แต่ปรากฏว่าคราวนี้มันหนุนประหลาดมาก

บ้านทางใต้เขาไม่ได้บ้านยกสูงเหมือนทางทางภาค

ตอนนี้กองทัพภาคที่สี่ก็ช่วยนะคะ

ยังมาอีกนะคะทำให้ฝนจะตกหนัก
แล้วก็ประจวบชุมพรสุราชนคร

ก็จะเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลากอีกแล้วค่ะ
บริเวณอ่าวไทยนี่คลื่นยังสูงอยู่นะคะ

แล้วก็ทำตามที่อุตุเขาเตือนด้วยอย่าเสี่ยง
อย่าเสี่ยงนะฮะอันนี้เราก็เตือนมาค่ะ

ออกสิ ไม่ควรนะ อันนั้นเพลง อ่าฮะ
แล้วพี่ตูนโกนหนวดมีไหมเนี่ยของคุณวันนี้
สิครับวันนี้ ไม่ต้องห่วงเลย เห็นภาพเรียบร้อยแล้ว

โกนหนวดแล้วจะหล่อขนาดไหนเป็นยังไงแล้วก็

อ๋อเหรอเหรอเหรอเดี๋ยววันนี้ได้เห็นคุณ ถือเครื่องโกนหนวดเลย

บอกว่าเมื่อเช้าวันนี้นี่แหละค่ะ
สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา
เกิดแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ก็ขนาด หกจุดห้า ความลึกประมาณ สิบ กิโลเมตร
ห่างจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรเองนะคะ

ก็บอกเลยว่าได้รับรู้แสงแรงสั่นสะเทือนที่จังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ตตรังแล้วก็สงขลา
ที่ภูเก็ตเองเนี่ยหลังจากเกิดแผ่นดินไหวก็สอบถามไปยังประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมที่นั่นน่ะนะคะ

เขาบอกว่าบางจุดสามารถรับแรงสรรสะเทือนได้มากถึงแบบ สามถึงห้า นาที

แต่ส่วนใหญ่พบว่าเตียงสั่นกรอบรูปที่แขวนไว้ข้างฝาเนี่ย

เหมือนรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่าน

สั่นความรู้สึกนี้บ้างนะครับผม

รู้ไงคะพี่หนูก็ตอบไปทางนี้

นั่นแหละเขาบอกว่าหลายที่ค่ะ
อย่างที่ ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ถ้าเป็นชาวไทยใหม่หรือว่าชาวเลเนี่ยนะคะ

ถามว่ารู้สึกก็รู้สึก
แต่ว่าเจอมาก็ไม่ได้แบบว่าแตกตื่นก็มีการพูดคุยกัน
ไม่ได้แบบว่าเก็บของอบพยพอะไรกันออกจากพื้นที่นะคะ
อย่างจังหวัดกระบี่เองก็รับรู้แรงสรรสะเทือนเหมือนกัน
แต่ยังไม่มีการเตือนซึนามิอะไรนะตอนนี้นะคะ
แต่ที่นู่นตายแล้วตอนนี้นะคะยี่สิบกว่าคนแล้ว
ซึ่งน่าจะมีมากกว่านี้ ที่นู่นจุดศูนย์กลางก็จะแรง
กว่าคนแล้วอาเจที่ศูนย์ซึนามิเลยไงที่เดิมที่เดิมเลยค่ะ
แล้วก็มีผลกระทบมาซึนามิบ้านเราใช่ไหม
นั่นแหละค่ะของเรานั่นไปขนาดหนักของเขานี่คือ
ภูมิประเทศเปลี่ยนไปเลยก็เป็นอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นซึนามิเป็นแผ่นดินไหว

นะครับผม ต่อไปค่ะท่านผู้ชมซึ่งเคยที่แบบว่าติดตาม
ชอบดูข่าวทางอินเตอร์เน็ตหรือในเพจต่างคงจะได้เห็นนะฮะ
ที่เด็กคนนึงขับรถบรรทุกออกมาตีวงคว้าบคว้าบแล้วก็เลี้ยวไปจอดอย่างเรียบร้อยค่ะ
ขนส่งค่ะจะเอาผิดแล้วนะคะคือเมื่อวันที่หกเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราไปดูคลิปกันนะคะ
เมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเด็กชายลายหนึ่งกำลังขับรถบรรทุกพ่วง
เนี่ยตัวนิดเดียวเห็นไหมหัวโผล่มานิดเดียวใช่แล้วก็นั่งหมุนพวงมาลัย
บังคับรถจากข้างทางขึ้นบนถนนนะฮะข้ามเลนมาเลยเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะขับขับนี่ขับปุ๊บแล้วก็มาชิดขอบทางทางด้านซ้าย
นี่เนียนมากเป๊ะมากด้วยนะฮะ
รถพ่วงด้วย รถพ่วงสิคะสิบแปดล้อค่ะ
ซึ่งทำความซึ่งสร้างความตกตกใจมากเพราะว่าคนจอดรอ
แล้วก็เห็นว่าคนบนรถที่ขับนั้นเป็นเด็กแล้วก็มีคนโบกรถให้ด้วย

ผู้ชมที่ชมคลิปนั้นมองว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แม้ว่าเด็กคนนี้อาจจะมีความสามารถในด้านการขับรถอย่างที่ที่เห็นเนี่ย
คือไม่ได้พลาดอะไรแต่ประสบการณ์ไม่มี
และอาจจะเกิดอุบัติเหตุจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะปลอดภัย

ขณะที่เจ้าของคลิปนี้ได้เปิดเผยว่า
ขณะเดินทางมาทำธุระได้ในย่านอำภาวาสมุทรสงครามนะฮะ

ก็เลยถ่ายได้ระยะความยาว
กระทั่งเด็กคนนั้นขับรถไปจอดข้างทางเลย
ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกบอกว่านี่คือผิดนะครับ
รถบรรทุกสิบแปดล้อนะคะที่มีเด็กชายเป็นผู้ขับรถเนี่ยนะคะ
ทางการขนส่งทางบกได้ทราบเรื่องและพิจารณาว่า
รถบรรทุกสิบล้อนั้นจดทะเบียนตามกฎหมาย
ว่าด้วยการขนส่งผู้ปฏิบัติและผู้ที่จดทะเบียนนั้น
จะต้องทำตามกฎหมายใครทำแบบนี้ไม่ได้

ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าโดนทั้งสองอย่าง

เอาอีกแล้วนะพี่ ทั้งจำทั้งปรับครับ
คุณผู้ชมต้องนั่งฟังอย่างจดจ่อมากว่าพี่
เชาพูดอะไรผิดคำหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ผมนึกว่าโดนข้อหาทั้งคำทั้งจำ
ฉันกำลังจะฆ่าแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี่คะ

คือเราอาจจะมั่นใจลูกหลานเราขับรถเก่ง

เขาบอกว่าอายุประมาณสิบขวบ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นวิถีของแบบคุณพ่อเขาเป็นคนขับสิบล้อ
เขาก็เหมือนแบบอยู่ เขาก็เลยเขาก็เลยอยากเป็นคนขับสิบล้อ
เหมือนคุณพ่อโตมาบนสิบล้อนั่นแหละ

ถูกต้องแต่รถอันนี้นี่ขับแล้วปลอดภัย
เพราะชื่อรถก็บอกอยู่แล้วรถพ่วงครับผม
ไม่ใช่พ่วงนั้นโอ้ยนั่นมันพ่วงอะไรเรา

เป่าอะโอมเพียงนั่นโอมเพียงนั่นคือเวลา
แต่เวลาเป่าเขา นี่ เอาเสียงแบบว่า
พ่วง รถพ่วงเนี่ยแต่ถ้า

รถเพียงครับผม ไป

สแลมครับผม มาแล้ว ไปไงคะ หล่อเหลาเลย
โกนหนวดตามสัญญาครับหล่อใสวิ้งเหมือนอัลบั้มแรกเลย
ได้รับฉายาผู้ชายที่ได้รับค่าจ้างโกนหนวด
แพงที่สุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยที

อินสตาแกรมส่วนตัวนะครับถ้าภายในเวลาสามทุ่มของวันที่ห้าธันวานะครับ
มียอดบริจาคเงินในโครงการ เก้า คนละ เก้า
เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานนะถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทนะ

ซึ่งตอนนี้ยอดบริจาคทะลุ ยี่สิบห้า ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ล่าสุดนะฮะหนุ่มตูนได้ไลฟ์สดขณะโกนหนวด เยอะเลย ค่ะ
เพื่อทำตามสัญญานะครับโดยมีหวานใจคุณก้อยรัชวิน

คอยยืนถืออุปกรณ์โกนหนวดอยู่ข้าง
พร้อมเผยว่าปกติพี่ตูนจะโกนหนวดทุกปี
ทุกปีใหม่ ทุกปีใหม่พี่พี่ตูนจะโกนหนวด ทุกปีใหม่แล้วไว้อีก

เพราะว่าทุกครั้งที่โกนเนี่ยจะเป็นช่วงหยุดพักคอนเสิร์ต
พักงานเลยไม่มีคนได้เห็นเท่านั้นเอง
ก่อนหันไปชมหวานใจหนุ่มที่โกนหนวดว่า
น่ารักออกมีหนวดไม่มีหนวดก็ดีหมดแหละ
ครับผม อยากเห็นรูปนั้นเขาถ่ายไว้ไหม

การที่ได้ทำโครงการนี้ทำให้ตัวเองมีความสุขมาก
ก่อนจะร้องเพลงเราทำตามสัญญา
และยังพูดเล่นด้วยว่าจะวิ่งได้เร็วขึ้นแล้ว

มันก็เหมือนเป็นเกมเป็นสีสันให้คนได้สนุกกัน

ถ้ายอดถึงห้าสิบล้านอยากท้าพี่ตูนจะโกนอะไรอีกครับผม

ดูใหม่อีกทีนึงดูคลิปอีกทีนึง นี่ไงน้องก้อยใส่หมวกจำได้ไหม
พี่พี่อย่ามาบอกนะว่าคนข้างเป็นก้อยมันไม่ใช่อยู่แล้วอะ
ใช่ แม่เหมือนตุ๊กตาดิสนีย์ฮะน่ารักพี่เหมียวอมยิ้มอีกแล้ว เออ
สำหรับผู้ที่อยากสนับสนุนโครงการนี้สามารถร่วม บริจาคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้มหน้าก้มตาอ่านทำไมคะ เออพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวหัวเราะครับผม ครั้งละ สิบ บาท
หรือบริจาคได้ที่บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาบางสะพาน
ชื่อบัญชีนะครับโครงการเก้าคนละเก้า

และสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเส้นทางการวิ่ง

เพื่อบริจาคให้กับโรงพยาบาลบางสะพานได้ที่

พี่ตูนเขาน่ารักมากนะฮะเพราะว่าวิ่งวันที่สามเนี่ย

วิ่งวันที่สามเนี่ยเขาจะวิ่งวันหนึ่งเนี่ยสี่สิบกิโล

วันที่สามเนี่ยวิ่งไปเซตที่ สอง

คนมุงเยอะรถจอดติด

วันนี้มีคุณกะละแมไปด้วย เออใช่
อาตุ๋ยแล้วเมื่อเช้ามีพี่หอยไปวิ่ง
นะครับผม ตอนนี้วิ่งอยู่ก็จุดหมายอยู่ที่ค่ายธนรัฐ

จากปรานไปถึงบางสะพานเนี่ยไกลนะคะ ถูกต้อง

จากพี่ตูนจะทำให้กับโรงพยาบาลบางสะพานแล้ว
เขาจะมีจุดรับบริจาคตามโรงเรียนต่าง

เขาก็จะเอาไปมอบอุปกรณ์การศึกษา
แล้วก็กีฬาให้กับโรงเรียนนั้นด้วย
นี่คือทั้งหมดเนี่ยจะสี่ร้อยกิโลนี่คือ

ของพี่ฮะโอ้หายใจยังเหนื่อยเลยครับ

คนไลน์มาถามว่าแล้วพี่เช้าจะไปวันไหนคะน้องจะไปรอไหนทุก

วันสุดท้ายนี่คือเรายืนอยู่ที่เส้นชัย

วิ่งเอาน้ำไปให้เขาพี่ตูนปุ๊บพี่ตูนทานน้ำ

ขนาดเขาวิ่งหยอกนะเราก็พี่ตู้
พี่อย่าแย่งหน้าที่นั้นว่าพี่ก้อยเขาอยู่อยู่แล้วพี่อย่าแย่งหน้า

เพราะว่าตอนยื่นให้พี่มีเสียงด้วยพี่ตูน

เพราะฉะนั้นแล้วก็บริจาคกันได้ดาราหลายคน

แล้วก็ลงไอจีว่าได้ไปช่วยแล้ว

เคยส่างเลยฮะคนนี้ ไม่เอาแซวนี่เอา ช่วงหน้าใส่ไข่บันเทิง

เออรถเมย์นี่สุดยอดนะ อัปเดตเมื่อวาน

ถูกต้องถูกต้องช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ สักครู่เดียว
ข่าวใหม่แน่นอนเป๊ะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta ปลาหมึกแท้เต่าทอง
อร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็ม
ตัว มาแล้วครับผมนี่ ไม่เมื่อวานนี้ไงพอเห็นแองจี้กินไป
แล้วรู้สึกว่าแบบไม่ได้แองจี้กินคนเดียวมาใน

เมื่อวานเราบอกไปแล้วว่านอกจากจะมีเป็นแบบเป็นแบบที่พี่เช้าถือใช่ไหมคะ
วันนี้มาแบบนี้ด้วยเป็นแบบกรอบแบบพี่น่าจะชอบเลย
แล้วบอกว่าเอาตัวมาเอามาทั้งตัว
ทั้งตัวเราก็เอามาด้วยนะเอามาให้หมดค่ะพี่เราจะได้กินกันอย่างอิ่มน้ำเลย
นี่นะครับผมอันนี้เป็นปลาหมึกบดปรุงรสนะฮะ
ฉันมองไปแองจี้เลียปาก แองจี้ เมื่อวานเมื่อวานน้องได้กินแต่วันนี้ไปอยู่นู่นหมดเลย เมื่อวานนางได้กิน วันนี้นางเลียปาก ใช่ คือแองจี้

เอาไปมันแบบอร่อยพี่ ให้ให้อันหนึ่งให้อัน
อุ้ยขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะ ให้ก็ได้

ฉันเห็นพอดี โถโถโถแองจี้ ค่ะเห็นไหมคะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่าข่าวก็ยิ่งสนุกค่ะ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยว โอ้ใช่นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้มีมีคุณผู้ชมหลายคนเขียนเหมือนกัน
เขียนมาตั้งหลายคนบอกว่าเนี่ยกินเต่าทองไปด้วยดูไปด้วย

ดูไปด้วยงั้นฟังข่าวนี้ไปด้วยเลยก็แล้วกัน
ข่าวนี้ใหม่อันนี้ใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ข่าวเก่านะ อ่าโอเคสบายใจ ไม่ใช่ข่าวเก่า

หมดไปละห้านาที มันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าโป๊ะแตกสร้างภาพว่าเราเลิก เดี๋ยวเดี๋ยว
คนละโป๊ะ คนละโป๊ะโอ้โหพี่

สร้างภาพว่าเราเลิกกันดี
ที่แท้คุณน้องนางเอกเป็นมือที่๓

เขาบอกว่าหยุดโลกสวยเถอะค่ะ

คบแฟนเก่าเป็นเพื่อนกันต่อไปได้
ว่าเห็นท่าแท้อะไรต่อมีอะไร

เพิ่งจะเลิกลากับแฟนสาวดาราร่วมช่อง

ออกมาช่างดูดีลดความสัมพันธ์ลงแต่ว่าเป็นมิตร

นี่ห้าบาทสิบบาทเอามาเก็บไว้ให้หนู

เลยเออเอาเอาเอา

มันจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คนสองคน

ไม่มีปลีไม่มีคุยจะเลิกกันได้

ผู้ชายนี้ถ้าไม่มีคนใหม่จะคบไปเรื่อยก่อน

กลายเป็นแบบทุกอย่างต้องแยกกันไป
เพราะความแรงของมือที่สามนั่นเองค่ะ
ที่ทำให้คู่รักต้องมาถึงทางตันและสุดทาง
ดารานุ่มอกับภาพที่ดูดีซื่อตรงประหนึ่งชายในฝันของใคร
จะต้องเปลี่ยนไปเพราะว่ามีตัวแปร ครับ
ก็คือคุณน้องนางเอกในช่องเดียวกันนั่นแหละ
ที่เข้ามาละเลงความรักของคู่ที่กำลังไปได้ด้วยดี

เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยถ้าเกิดไม่จุดเชื้อไฟไปก่อนเนี่ย

ยุ่งเหยิงเกิดขึ้นทันทีที่ความแตกแฟนดารานุ่มอ

ใช่ก่อนเลิกทำอะไรเกรงใจกันบ้าง
อย่างนั้นเนี่ยฉันจะไปนะ

อะไรนะพี่ ชอบที่มั่นใจ

ดูเป็นสำนวนที่ไม่น่าจะมีใครพูดถึงตัวเองอย่างนี้

นะน้าราม
พี่เหมียวไม่ได้น่ารักพี่เหมียวน่ารามค่ะ

หลังจากที่พยายามยื้อความสัมพันธ์อยู่สักพักหนึ่ง

สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยห่างกันไปในที่สุดค่ะ

ที่มาทำหน้าที่เป็นมือที่สามของเรื่องนี้

ก็คือน้องเขามีแฟนคบหาเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
แฟนเขาเนี่ยทั้งหล่อทั้งการศึกษาดี
ติ่งเห็นระทวยกันไปทั่วประเทศเลย

เลือกจะมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของเขาลง

น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาสลัดผู้คนนั้น
ลองนับดูจะพบว่าคุณน้องนางเอกกับดารานุ่มอ
เนี่ยเขาก็บอกเลิกแฟนในเวลาไล่เลี่ยกัน
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะนัดกันแล้วก็มาคบกันอย่างนี้
เขาอาจจะไม่นัดกันก็ได้แต่มันอยู่ในจังหวะเดียวกันที่แบบ
พระเอกหนุ่มอแล้วน้องดาราผู้หญิงอักษรย่อ
ฮอนกฮูก

อย่างนี้ก็มีคนเข้าไป
หนุ่มอกับดาราน้องนางเอกเนี่ยคือใคร
นะครับผม ก็เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกอย่างนั้น
ในข่าวเนี่ยเขาก็เลยพาดพิงกันไป
ว่าไม่ต้องมาออไม่ต้องมานี้เลยรู้เลย
เล็กซ์กับคุณเต้ย

เขาว่ากันว่าเป็นน้องนิชา

เรื่องอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ออกมาพูดด้วยนะคะ เขาเลิกกันก่อน

สุดก็เมื่อวานนี้นะคะเนี่ยล่าสุดข่าวใหม่อยู่นะคะ

ก็คือนิชาเขาก็ออกมาบอกว่ากับไอติมเนี่ย
รักเขายังหวานสยบข่าวลือมือที่๓
ทำพระเอกออนเลิกกับแฟน

แล้วก็พอปิดกล้องก็

น่าจะตั้งนานแล้ว ใช่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงตอนนี้ก็ต้องคบกันอยู่
คือ เขาก็ ใช่ป่ะ ทำไมทิ้งเป็นปี
เขาก็ลงภาพสวีทหวานคู่กับแฟนหนุ่มของเขาเนี่ย

ลงตลอดก็คือออกมาออกมาให้แฟนคลับ

อันนี้น้องเป็น เอาละเอาละเอาละคนนี้อยากพูด

ไม่พอเราที่กินเต่าทองไม่ใช่ ไหนซิว่า

จริงดิ ใช่เหรอ หมายถึงว่าไอติมก็ลงของตัวเองไปแต่ว่าไม่ได้ลงรูปคู่ คือลูกคู่ลูกคู่กับน้องลูกคู่กับน้อง ฉันตามเขาอยู่มีนะ ลบ ภาพ ภาพล่าสุดค่ะภาพล่าสุดคือ

ก็น่าจะมายืนยันว่าไม่ใช่เขาแน่นอน
เขาก็ยังบอกว่าเขารักกันดีนะเขาไม่ได้เอาแบบว่าไปเป็นมือที่สามใคร
นะ นั่นคือชื่อจริง ชื่อจริงปริศ

แล้วยังไม่จบค่ะเราด้วยความอยากรู้อยากรู้จริงๆก็เลยไปดูว่าเอ๊ะ

น้องก็เลยงงอะคือเมื่อวานคนเขาก็แบบว่าไปค้นหาเนาะต้องหาความจริงอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเป็นอะไรยังไงนั่นนี่นี่นั่นก็ไปโอ้โหปรากฏว่าไม่มีไง

แต่ทุกอย่างทุกอย่างก็จบเพราะคุณแม่น้องนิชาก็ค่อนข้างแบบว่า
คุณแม่น้องนิชา หน้าบั้งไฟพญานาคเหมือนกัน อ๋อเหรอเร็วมากเนาะ คุณแม่น้องนิชาบอกว่า โพสต์ว่า ก็คือคนที่ไปตอบคอมเมนต์ต่างอะไม่ว่าจะเป็นนั่น
ถ้าเกิดลงแล้วก็ลบแล้วก็ขอโทษด้วยนะไม่อย่างนั้นก็ ใครที่ไปพาด
ที่เข้าไปแล้วก็ไปพูดชื่อนี้ในเม้นต์
แล้วก็ลุมด่าคือว่ายังไม่รู้เลยว่าจริงหรือไม่จริง
แล้วใช้ชื่อจริงของเขาแล้วก็ใช้คำค่อนข้างหยาบคาย
อันนี้พูดในฐานะที่ตอนนี้สื่อเขามีการจับแล้วก็ฟ้องได้
เราอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเลยด้วยการไปเม้นอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคนะครับผมเยี่ยมมากฮะ
แองจี้กินเต่าทองต่อครับ ครับผม ได้ค่ะ เอาต่อไป
นี่เลยดีกว่า นะครับผมคุณจอยลิลานีครับ ข่าวนี้ของใครคะ

เล็กซ์เหมือนกันครับผมแต่เป็นอเล็กซ์ธีรเดช

หืม ชื่อ ชื่อ อร่อยทีละดอก
ครับผม ดูเหมือนว่าความความสัมพันธ์ของคู่จิ้นต่างวัย
นักแสดงสาวคุณจอยลิลานีกับหนุ่มอเล็กธิรเดช
จะดีขึ้นนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวทั้งคู่

เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คู่นี้ต้องจบลงครับ
แต่ล่าสุดหนุ่มอเล็กหอบเค้กไป
ไพรส์วันเกิดสาวจอยถึงที่บ้านเลยนะครับ

พร้อมกับอวยพรวันเกิดผ่านไอจีจนเหล่าคู่จิ้นเนี่ย

งานนี้อเล็กจอยจะได้คืนดีกันหรือไม่

ล่าสุดจอยริลานีออกมาเผยว่าวันเกิดปีนี้เนี่ย
ด้วยธรรมชาติจอยเป็นคนนอนเร็วค่ะ
นอนเร็วนะครับ เพราะอะไรที่เขาบอกแบบ นี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าจะนอนไม่เกินประมาณห้าทุ่มวันนั้นเนี่ย หนุ่มอ เล็กเนี่ยมาที่บ้านประมาณห้าทุ่มกว่าๆ จอยนอนแล้ว นอนหลับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าเล่าไปให้จบ ก่อน พูดทีเดียว เพราะเขาไม่ นอนดึก ก็ไม่เร็วนะ อ่าอ่าอ่า อ๋อพี่จอยนอนหลับไปแล้วค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะออดบ้านจอยก็เสีย อะแล้วทำไงตะโก

เพราะว่าที่บ้านนอนปิดไฟหมดแล้วคุณแม่ก็อยู่

เล็กใช้วิธียังไงรู้ไหม บีบแต่แป้น ทำไงคะ

บีบแต่กะว่าน้องจอยได้ยินแล้วอาจจะดูโทรศัพท์

กะว่าบีบแต่แป้นแล้วก็อาจจะแบบ

ได้ยินแล้วก็มาดูโทรศัพท์แต่ปิดเสียงครับโทรศัพท์
และที่สำคัญคือโทรศัพท์ไม่รู้เรื่อง

นอนห้าทุ่มตื่นเที่ยงคืน
ปวดชิงช่องเข้าห้องน้ำพี่ เขาบอกว่าปกติ

แต่เขาอาจจะ น้ำ โอ๊ยกว่าๆอีก เคิม

เพิ่งฝันไปเมื่อกี้อ๋อปิ๊นเดี๋ยวเที่ยงคืนตื่น

ผมเรียงลำดับถูกแต่จอยไม่รู้ถูกหรือเปล่า

และที่สำคัญวันนั้นเนี่ยนะฮะก็เรียกก็ได้โทรศัพท์กลับไปนะ อะต่อ

ตัวเองกับเพื่อนที่จะไปเซอร์ไพรส์เนี่ย

มันไกลมากแล้วนะครับผม

ไม่ไม่เค้กไม่ได้เอากลับนะ

เพราะเปิดประตูบ้านประตูใหญ่จอยเนี่ยบ้านจอย

โชคดีอย่างหนึ่งบ้านจอยพอเปิดประตูใหญ่ไป

หนูกำลังงงว่าเปิดประตูบ้าน

รู้ว่าบ้านจอยที่บ้านทำโรงน้ำแข็งหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้นะทีมข่าวเรายังตามสืบอยู่เพราะว่าอเล็กเปิดเจอตู้เย็นนะครับ
เพราะว่าพี่สาวจอยทำเบเกอรี่
อ๋อ ก็เล่าให้จบสิ นี่ไงทีหลังอ่านให้มันติดกัน
พอจอยโทรไปคุยทุกคนก็บอกว่าเค้กอยู่ในตู้นะครับผมแล้วไง
แล้วก็ขอวางไว้ตรงนี้ใส่ตู้ไว้
คุณขอโทษนะอ่านข่าวมาทั้งหมดคุณสรุปท้ายแค่นี้
ใช่ แต่คุณเล่าแบบโอ้โห
ผมเล่าเรื่องตู้เย็นอยู่หน้าบ้านไง

เพราะฉะนั้นดาราคนไหนที่มีตู้เย็นเหมือนพี่จอยบอกพี่ด้วย
อ้าวเดี๋ยวมาอัปเดตกันในถ้ามีเวลาในวันพรุ่งนี้นะ

วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีครับ